ท่านผู้ชมครับนครศรีธรรมราช
ลูกชายเสพยาเสพติดจนหลอน
ไปขอเงินแม่บอกแม่ว่าจะเอาเงินไปซื้อเหล้า

ใช้ท่อนไม้เนี่ยทำร้ายคนในบ้าน
นี่คือคนก่อเหตุนะนี่คือลูกชาย

แถมยังใช้มือเนี่ยไปหยุมหัวแม่
ดึงผมแม่เนี่ยขาดติดมือเป็นกระจุกนี่

แม่บอกมาทำแม่อย่างนี้ได้ยังไง
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
คุณแม่นี่อายุหกสิบสองนะฮะอ่า

ส่วนลูกชายชื่อยงยุทธ์อายุ๔๕
คุณป้าแกก็มีเส้นผมของแกกระจุกหนึ่งเป็นหลักฐาน

คลั่งใช้ไม้เนี่ยไล่ตีแม่

เส้นผมนี่ขาดติดมือเป็นกระจุกเลยแม่นี่ทนไม่ไหว
ต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาเอาตัวลูกชายไปบำบัดไปรักษา
นี่ฮะตำรวจมาถึงนี่ก็มาควบคุมตัวนะครับ
แล้วก็นำตัวยงยุทธ์มานั่งที่เก้าอี้หน้าบ้าน
แต่ว่าพอจะสอบจะถามกันเนี่ยดูเขาแบบเหม่อลอย
เขาบอกว่าผมก็แค่ขอเงินแม่จะไปซื้อเหล้ากินเท่านั้น
นี่ฮะขณะเดียวกันนะครับคุณแม่นะครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุอยู่ในบ้านกับหลานชายสองคน
ลูกชายคือยงยุทธ์เดินมาขอเงินหนึ่งร้อยบาท
บอกว่าจะเอาไปซื้อเหล้าแต่แม่ไม่ให้
ลูกชายก็เลยคลั่งไปคว้าท่อนไม้มาไล่ตีหลานชายก่อน
หลานชายเนี่ยบาดเจ็บแล้วก็เดินตรงมาใช้ไม้เนี่ย
มาไล่ตีแม่ต่ออีกแล้วเอามือเนี่ยมาขยุมเนี่ยฮะ
มาดึงมาจิกที่หัวแม่ จนเส้นผมเนี่ยขาดติดมือไปเป็นกระจุก
หลังจากก่อเหตุแล้วยงยุทธ์ก็เดินออกไปนั่งอยู่หน้าบ้าน
แม่บอกว่าแม่ก็เลยโทรแจ้งตำรวจเพราะว่าโอ้โหคงไม่ไหวแล้วล่ะ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจว่าเออยังไงมาเอาตัวลูกชายไปหน่อยเถอะนะ
เรื่องที่ว่าทำลงทำร้ายเนี่ยก็ไม่ติดใจหรอก
แต่อยากให้เอาตัวลูกเนี่ยไปบำบัดไปรักษา
คุณป้าจารีบอกว่าทุกวันนี้นะฮะ
นายยงยุทธ์ลูกชายเนี่ยจะขอเงินไปซื้อเหล้า

วันหนึ่งเนี่ยขอสองร้อยถึงห้าร้อย
ดูสิถ้าวันไหนแม่ไม่มีให้
ก็ถูกทำร้ายเป็นแบบนี้มาเกือบเดือน
เคยส่งลูกไปบำบัดมาแล้วนะ
เขาก็ให้กินยานะเพื่อระงับอาการทางประสาทอะไรพวกนี้

แต่พอให้ยาแล้วกลับมาที่บ้าน
ลูกชายก็กินบ้างไม่กินบ้าง

ไอ้นี่ผมตึงคาดเหรอ ครับ ฮะมันตึกมันมัด มันมัดตึงฉันก็ชุนชุนชุนชุนถึงเป็นลมไปถึง แล้วเนี่ยเนี่ยเด็กใส่เลย ทนอยู่เดือนเนี่ยเด็ก ถึงผมตึงคาดเลยเหรอ ถึงวันหนึ่งมันเบิดทางกี่ถึงมันแต่ไร เบอร์ได้นี่เบอร์ได้นี่ เดียวนะ เดียวกันนี้ ถึงวันหนึ่งมันเบิดทางกี่ถึงมันแต่ไร โอ้เดียวโรยเดียวโรยวันนี้ประมาณวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าร้อย
ป้าไปเล่นยาบาหมด โอ้โหแต่ไข่
นี่บางทีหลายบ้านเขายอมให้ไงใช่ไหม
ซึ่งบางทีเขาก็อาจจะกลัวว่าถ้าเกิดไม่ให้เดี๋ยวเขาจะจะคลั่งอย่างนี้
แต่พอให้เงินไปก็เนี่ยฮะทุกผู้ชมครับซื้อยาบ้าซื้อล่งซื้อเหล้านะครับ
วันนี้เราได้คุยกับเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้านบอกว่านายยงยุทธเนี่ยติดยามานานหลายสิบปีแล้ว
ตั้งแต่เห็นตั้งแต่โตกันมาเนี่ยไม่เคยทำงานทำการขอเงินแม่ไปซื้อเหล้าซื้อยาเสพติดอย่างเดียว
ไหนขอแล้วไม่ได้ก็อารวาสทำร้ายโวยวายอยู่ที่บ้านแต่ไม่เคยมาทำร้ายแบบหนักขนาดนี้มาก่อน
วันก่อนเกิดเหตุเห็นน้องชายนายยงยุทธ์พยายามประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มารับพี่ชายไปบำบัดรักษา
แต่ยังไม่มีใครมาเมื่อคืนนี้ก็เลยเกิดเหตุขึ้น เท่าที่เห็นเนี่ยนายยงยุทธเขาจะอารวาสทำร้ายคนในบ้าน
ยังไม่เคยออกมาก่อเหตุกับเพื่อนบ้านนะที่ผ่านมาครอบครัวเขาเคยส่งไปบำบัดนะส่งไปเลิกยา
แต่กลับมาบ้านทีไรเนี่ยก็กลับมาเสพอีก
มันแกก็ไม่กลัวอะไรส่วนมากแกจะมีปัญหากับในบ้านอย่างเดียว
กับข้างนอกนู้นครับ กับวัยรุ่นแต่บ้านแกก็ไม่ไม่เคยรู้เลยครับ
สพทุ่งใหญ่ก็คุมตัวไปนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วฮะ
นายยงยุทธ์ก็ยังวกวนพูดจาสับสนยังเหม่อลอยอยู่นะฮะ
ตำรวจตอนนี้เบื้องต้นส่งไปศูนย์บำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดก่อน นะ
ถ้าต้องรักษาอาการทางประสาทก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลต่ออีกทอดหนึ่ง
ส่วนเรื่องทำร้ายร่างกายแม่กับหลานชายที่บ้านเนี่ย
ทางครอบครัวเขาไม่ได้ติดใจแจ้งความตรงนี้